หลังจากศึกฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก เปิดฉากมา สาม วันนะครับ
งานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเดินหน้าจับกลุ่มนักพนัน
รวมทั้งมีการลนลงลดการเล่นการพนัน
แต่ว่าสามารถจับกลุ่มนักพนันรวมทั้งเจ้ามือได้กว่า หนึ่งพัน คนครับ
เครือข่ายรณรงค์หยุดพนันและเครือข่ายเด็กรุ่นใหม่ไม่พนัน
พร้อมด้วยกองทุนสลากินแบ่งรัฐบาลเพื่อพัฒนาสังคม
ร่วมกันทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ด้วยการฉีกแผ่นกระดาษที่มีคำว่าพนันบอลนะครับ
เพื่อต้องการจะสื่อให้ประชาชนและเยาวชนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการพนัน
ในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป

ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกพงศพัฒนภงเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะประธานอำนวยการศูนย์ป้องกันปราบรามการลักลอบ
เล่นการพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบ
รับมอบป้ายไวนิวจำนวน สองพัน ผืน จากพันโทหนุน สันสนาคม
กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อให้เป็นสื่อรณรงค์
ให้ประชาชนนั้นแจ้งบ่อแสการลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอล
ผ่านสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งห้าเก้าเก้า ครับ
ส่วนผลการปราบรามการทายผลพนันฟุตบอลในช่วงสามวันที่ผ่านมาสามารถ
ไปจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องจับได้ทั้งเจ้ามือทั้งผู้แทงพนันแล้วก็คนเดินโพย
ได้มากกว่า หนึ่งพันยี่สิบแปด คดี ซึ่งพื้นที่ที่สามารถจับกลุ่มได้มากที่สุด
ก็คือพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบานสูงสุดถึงห้าร้อยหกสิบหกคดี
รองลงมาก็เป็นพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
โดยจำนวนนี้เป็นการรับแทงพนันฟุตบอลผ่านออนไลน์กว่า ยี่สิบ คดี
แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในโพยมากกว่า สิบ ล้านบาท
ซึ่งการจับกลุ่มผู้รับแทงพนันในประเทศนั้นยังไม่ใช่เจ้ามือรายใหญ่
ตำรวจนั้นต้องการเพราะว่าจากข้อมูล
เพราะว่าเจ้ามือรายใหญ่นั้นมักจะพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน
จึงสั่งการให้สืบสวนขยายผลแล้วก็นำกฎหมายการฟอกเงิน
มาใช้ในการบังคับคดีกับกลุ่มเจ้ามือเหล่านี้ครับ
นอกจากนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ยังแสดงความดีใจในการจับกลุ่ม
ไม่พบว่ามีเด็กและเยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้อง
สำหรับพื้นที่เสี่ยงที่ตำรวจนำสถิติย้อนหลังมา สอง ปีมาปรับใช้
พบว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญ

หรือร้านอาหารที่มีการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลตลอดเทศกาลครับ